ข่าวนี้สยองมากเห็นภาพก็หวาดเสียวจริงค่ะ
เป็นนุ่มชาวเมียนมาคือทำงานอยู่กับเครื่องจักร
การทำงานอยู่กับเครื่องจักรนี่คือโอ้โหมันเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคุณ
แต่เหตุการณ์นี้หนุ่มคนนี้ถูกเครื่องจักรหนีบหัว
แล้วสภาพคือขาห้อยอยู่เลย
เห็นภาพแล้วก็อย่างที่บอกค่ะมันสลดสยดสยองจริงค่ะ
เนี่ยเครื่องจักรตรงนี้เนี่ยนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

นี่ลักษณะเครื่องจักรทำงานแบบนี้
ส่วนตัวคนตายคงทำงานลักษณะเหมือนพี่คนนั้นแหละ
แต่ว่าตัวหลุดเข้าไปจนกระทั่งเป็นแบบนี้
สภาพแบบนี้ค่ะขาห้อยอยู่ออกมาข้างนอกเนี่ยนะ
โอ้โหตอนเครื่องจักรมันกำลังหนีบเข้าไป
แล้วตัวเขาหลุดเข้าไปเลยโดนหนีบนะ
ใช่ค่ะนี่ทางรองสารวัตรสอบสวนที่สพพันธองเนี่ยนะคะ
พอได้รับแจ้งก็รีบไปที่บริษัท
ซึ่งก็ไปพร้อมกับกู้ชีพกู้ภัย
มันเป็นโรงงานผลิตแบบกระดาษขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม
แล้วเครื่องนี้มันเป็นเครื่องสำหรับตัดพับแบบกระดาษ
ดูสิร่างของคนตายแรงงานชาวเมียนมาคนนี้
นายทัศน์มัดอายุสิบแปดปีค่ะ
โดนเครื่องจักรหนีบเข้าไปที่หัว
ขออภัยคุณผู้ชมมันสมองกระจายศีรษะแตก
ทีนี้กู้ภัยจะช่วยเหลือเอาร่างออกมายังไง
เขาต้องเอาเครื่องตัดถ่างตัดทางก่อน
แต่ตอนที่เอาเครื่องตัดถ่างไปใช้ไม่ได้
เพราะว่าเครื่องนั้นมันมีน้ำหนักเยอะมันเป็นเครื่องขนาดใหญ่
ทีนี้ต้องรออะไรคะรอให้คนเชี่ยวชาญมาถึง
ไขน็อตออกแล้วใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ
กว่าจะเอาศพออกมาจากเครื่องตรงนี้ได้
แต่เห็นเครื่องนี้ลักษณะแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคุณนะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นลักษณะที่แบบพับหนีบไป

ถ้าพลาดไปนิดเดียวนี่คือโอ้โหหัวตกลงไปอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
ถามเพื่อนร่วมงานที่เขาเห็นเหตุการณ์นะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่านายทัศน์เนี่ย
กำลังนำแผ่นกระดาษใส่เครื่องแบบที่เฟรมทางด้านซ้ายมือเลย
จังหวะนั้นนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่านายทัศน์เนี่ยพลาดหรือเปล่า
เพราะว่าเพื่อนร่วมงานเองก็ออกไปข้างนอก
เพื่อที่จะเอากระดาษ แล้วจังหวะนั้นล่ะค่ะ เครื่องอะหนีบหัวเพื่อนร่วมงานแล้วก็ดึงร่างขึ้นไปแล้ว ถามกู้ภัยนะ กู้ภัยบอกว่าพอได้รับแจ้งเสร็จแล้วปุ๊บก็รีบมาตรวจสอบค่ะ ปรากฏว่าเครื่องจักรเนี้ย
ผู้ตายจนเสียชีวิตเอาเครื่องมาตัดทางก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าเครื่องจักรนี้มันใหญ่ต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญมาถอดน็อตออก
เบื้องต้นตำรวจก็ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วเดี๋ยวจะมีการสอบคนทำงานอยู่ด้วยคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็จะสอบทางผู้บริหารของบริษัทอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปด้วย
แต่เมื่อวานเห็นสอบคนทำงานแล้วนะ

เพราะว่ามันเป็นจังหวะที่คนอื่นก็ทำงานเครื่องอื่นอยู่ด้วย
ทุกคนก็มัวแต่โฟกัสแต่งงานของตัวเอง
มาอีกทีนึงเพื่อนโดนหนีบหัวไปแล้วค่ะ
อันตรายนะทำงานกับเครื่องจักรแบบนี้ต้องระมัดระวังกันให้มากนะครับ